มีข่าวดีมาบอกสำหรับคุณพ่อทั้งหลายนะคะต่อไปนี้ไม่ต้องอิจฉาคุณแม่แล้วที่ได้สิทธิ์ลาคลอด
เพราะผู้ชายก็จะได้สิทธิ์ลาคลอดหรือลาไปเลี้ยงดูบุตรเหมือนกัน

เป็นนโยบายจากความร่วมมือของสถานทูตสวีเดนในไทยหอการค้าไทยสวีเดน
แล้วก็กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสวีเดน สิบสอง บริษัท วันนี้ผู้บริหารมากันหมดเลยนะคะ
บริษัทของสวีเดนที่อยู่ในไทยริเริ่มมาบอกว่าจะให้ผู้ชายสามารถลางานไปช่วยเลี้ยงลูกแรกเกิดได้อย่างน้อยหนึ่งเดือนเต็ม
เป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศเปิดโอกาสให้ผู้หญิงสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้
และผู้ชายก็ต้องมีส่วนร่วมในการดูแลเรื่องที่บ้านด้วย
แล้วก็ยังจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ครอบครัวที่พ่อแม่ลูกเนี่ยจะได้ใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นค่ะ
ก็วังตรงนี้ตอนนี้เกาะครอง
เพื่อสาวสาวและสัตว์มันเป็นความสำเร็จ

ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันไม่กลับการการการการฝีมือ